กลับมาในช่วงนี้ไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงตีสองที่ผ่านมา
ที่ซอยอ่อนนุษย์หกสิบหกเขตประเวทค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านเนี่ยต้องฝ่ากองเพลิงหนีตายกันค่ะคุณนัทพงศ์
ไฟไหม้นะคุณผู้ชมไหม้ลุกลามไปบ้านข้างด้วยค่ะ
พอเพลิงสงบเนี่ยต้องบอกว่าคุณยายอายุเจ็ดสิบสองปี
ท่านป่วยติดเตียงนะคะหนีออกมาไม่ทัน
เสียชีวิตในกองเพลิงค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงปุ๊บป๊ะปุ๊บป๊ะอยู่ตลอดเลย
อะไรระเบิด อันนั้นคือมันเป็นเหมือนกับไฟมันปะทุอะ
มันมีเสียงคล้ายกับระเบิดอย่างที่คุณนัทพงศ์ว่านะคะ
คืออันตรายทีเดียวนะคะแล้วก็เราก็จะเห็นมีคนเนี่ย
น่าจะเป็นผู้ชายวัยกลางคนกำลังเดินบันไดลงมาออกจากบ้านต้นเพลิง
ไฟกำลังลุกไหม้อย่างหนักเลยค่ะ
แล้วตรงนี้เนี่ยเป็นชุมชนเป็นบ้านไม้เนี่ยปลูกติดติดกันหลายหลังนะคะ
อยู่ที่ซอยอ่อนนุษย์หกสิบหกที่สวนหลวงประเวศ
ต้องเอารถดับเพลิงไปถึงห้าคันด้วยกันนะคะ
พบว่าไฟเนี่ยกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงเลยคนในบ้านเนี่ยวิ่งหนีตายออกมาถึงห้าคนแล้วทุกคนเนี่ยโดนไฟลวกหมดเลยนะคะโดนไฟลวกตามร่างกายหมดเลยก็ต้อง
น้ำสกัดใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาที ถึงจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะคะ
พอเพลิงสงบตรวจสอบความเสียหายเนี่ยพบว่า
บ้านถูกไฟไหม้หมดไปหนึ่งหลังด้วยกันนะคะ
รถยนต์หนึ่งคันรถมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคัน
แต่ที่เศร้าสลดก็คือพบศพของผู้หญิงอายุ เจ็ดสิบสอง ปีที่อยู่ในบ้าน

สภาพก็คือถูกไฟคลอกไหม้เกรียมในกองเพลิงเลยค่ะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ลงไปในที่เกิดเหตุนะคะ
ชาวบ้านในชุมชนก็พากันเอาสิ่งของเนี่ยมามอบให้กับ
บ้านที่ถูกไฟไหม้นี่แหละค่ะ
ผู้ที่ประสบเหตุนะคะได้รับความเสียหาย
นี่ค่ะนี่คือสภาพไปหมดเลยนะคะ
เพราะถ้าเราดูกองเพลิงเมื่อสักครู่นี้มันรุนแรงจริง

สวัยจามจุรีค่ะเจ้าของบ้านที่ถูกไฟไหม้เนี่ย
บอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนตีสองลูกชายกลับมาจากเลิกงาน
ก็เข้าบ้านมาแล้วเห็นเปลวเพลิงเลย
ก็เลยเนี่ยรีบขึ้นไปเรียกทุกคนในบ้านให้ตื่นตื่นตื่นตื่น
ในบ้านนี้อยู่กันหกคนก็หนีตายสุดชีวิตค่ะ
พอวันนี้ตอนเช้าเห็นสภาพบ้านเป็นแบบนี้แทบจะเป็นลมล่ะ
เขาสุดเลยเพราะว่าไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะเหลือแต่เสาเหลือแต่ต่อจริงนะคะ
ห้องเช่าอีกสองห้องข้างหน้าก็หนีตายเหมือนกัน
แต่ว่าบ้านเขาเนี่ยมีผู้สูงอายุ
คุณยายอายุเจ็ดสิบสองปีหนีออกมาไม่ทันเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ

แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีแมวอีกสามตัวที่เลี้ยงไว้ด้วย
ก็ช็อกมากไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
เกิดจากอะไรนะฮะก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครที่จะบอกได้
เพราะว่าทุกคนก็ได้รับบาดเจ็บนะคะอยู่ที่โรงพยาบาล

สภาพศพผู้เสียชีวิตตอนนี้ก็ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะ